คุณผู้ชมค่ะเขื่อนภูมิพลถือเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ขนาดใหญ่
โครงการแรกของประเทศไทยนะคะที่ได้รับพระราชทานพระปรมาภิไธย
จากในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นชื่อเขื่อน
เพราะว่าเขื่อนนี้มีทั้งความสำคัญในแง่ของการบริหารจัดการน้ำ
รวมทั้งการผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญ
ต่อการพัฒนาประเทศจนถึงทุกวันนี้
ติดตามได้จากรายงานเรื่องเขื่อนภูมิพลเขื่อนของพ่อค่ะ
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กรุงเทพมหานคร
ถูกน้ำท่วมทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี

แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในสมัยนั้น

เพื่อกักเก็บและบริหารจัดการน้ำ

ครับ เราต้องรู้ว่าตรง กรุงเทพเนี่ย
หรือว่าทุ่งราบภาคกลางตอนล่างเนี่ย

พอหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะท่วม

ก็ถึงมีเพลงเรือเพลงอะไรกันเนี่ยก็เป็นเป็น ขนบธรรมเนียม

บางทีมันไม่บางปีมันไม่พอนะครับไม่พอก็ต้องผสมมัน นะหั่นลงไปกินกับข้าวนะ
ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปี เก้าสี่ นี้ก็ท่านนายกจอมพลป.พิบูลสงคราม
ก็ สั่งเชิญท่านอธิบดีกรมชลประทานตอนนั้น
แล้วก็บอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายที่จะผลิตไฟฟ้า
เพื่อจะพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศเรา
แล้วโครงการนี้ก็ได้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ท่านก็มีพระราชวินิจฉัยว่าโครงการนี้ เป็นประโยชน์กับประเทศไทย

คำว่าอเนกประสงค์ก็คือมีประโยชน์ในหลายๆด้าน
นะครับในด้านการผลิตไฟฟ้า ในด้านการบริหารจัดการน้ำ
แล้วก็ในด้านสานูโภคอื่น
ลองวาดภาพดูนะครับเมื่อถ้าใช้คำว่าหกสิบปีที่แล้วเนี่ย
ประเทศไทยนะครับระบบ ไฟฟ้ามันก็ยังไม่ มั่นคงเหมือนปัจจุบัน
นะครับ การเกษตรนะครับก็ยังไม่มีแหล่งที่จะเก็บกักน้ำนะครับ
แต่หลังจากที่โครงการนี้เสร็จนะครับ
น้ำ ที่ ถ้าในช่วงฤดูแล้ง

ไม่มีใช้ก็มีใช้
ในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำหลาก
เราก็ได้รับการป้องกันน้ำท่วม จาก โครงการนี้
ซึ่งพระองค์ท่านเห็นความสำคัญของโครงการนี้นะครับ
ก็พระราชทานพระปรามาภิไธยของพระองค์ท่าน
ให้เป็นชื่อของเขื่อนก็คือโครงการเขื่อนภูมิพล
พอเรามาสร้างเขื่อนภูมิพลปั๊บเนี่ยเมื่อสร้างเสร็จเนี่ย
เขื่อนนี้มันก็มีความจุตั้ง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านลูกบาศก์
เมตรนะครับเพราะนั้นก็มันช่วยได้แล้ว
แล้วยังมีน้ำพอที่จะเก็บไว้ปลูกพืชในหน้าแล้งได้

สมัยก่อนไม่มีการปลูกพืชฤดูแล้งเลย

แล้วตอนที่เราทำเขื่อนเสร็จใหม่ๆเนี่ยเราต้องไป โฆษณาไปชักชวนให้ชาวนา
เนี่ยเขาปลูกเริ่มเริ่มพัฒนามาจากยุคนั้นเนี่ยก็มีการเริ่มปลูกนาปลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
จนกระทั่งก็เป็นอย่างปัจจุบันเนี้ยตอนนี้ทุกคนก็ปลูกกันใหญ่ละสองครั้งสาม
ครั้งเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเขื่อนภูมิพลเนี่ยก็จะมีประโยชน์มาก
เป็นเขื่อนแรกที่ทำให้เห็นว่าหน้าแล้งเราก็ปลูกพืชได้
พอมีน้ำสักอย่างเนี่ยมันคิดทำอะไรต่อไปได้เยอะนะครับ

พอมีน้ำสม่ำเสมอเราดูแลได้นะครับ
มีไฟฟ้าที่มั่นคงถาวรนะครับ ราคาถูก

บ้านเมืองนอกจากอุตสาหกรรมและความเป็นอยู่ของคนเลยครับ
คนที่ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้ก็จะมี
เมื่อมีไฟฟ้า การพัฒนาอุตสาหกรรมก็เกิดขึ้น
ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญของอุตสาหกรรมหลายชนิด
โดยคิดเป็นร้อยละแปดสิบของสังกะสีที่ใช้ในประเทศ

ซึ่งต่อตรงมาจากเขื่อนภูมิพลเลยนะฮะ
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้ สามสิบสี่ ปีนะฮะ
กว่าปีเราก็ใช้ไฟตรงมาตลอด
นะครับแล้วก็ไม่เคยมีปัญหา
การใช้สังกะสีบริสุทธิ์ต่อไปเนี่ยไปในอุตสาห
เริ่มต้นจากอุตสาหกรรมก่อสร้างนะฮะเราไปชุบเหล็กแผ่นอย่างที่เป็นเหล็กมุงมุงหลังคานะครับ
เราไปชุบราง ที่เป็นกันชนนะฮะ

เราไปชุบตะปูหรือว่าเราเอาไปทำอาหารสัตว์นะครับ
หรือว่าไปใช้เครื่องสำอางที่เป็นเครื่อง น้ำยากันแดด
ครีมกันแดดอะไรพวกนี้ครับเยอะแยะมากมายนะครับ
ซึ่งเป็น ภาคที่เอาไปใช้ต่อจากอุตสาหกรรมสังกะสีครับ
อีกอันหนึ่งก็ที่ที่ใช้เยอะมากนะครับ
ก็คือเอาไปทำชิ้นส่วนของรถยนต์
ถ้าไม่มีสังกษีในส่วนนี้เนี่ย

อาจจะต้องนำเข้าสังกะสีจากที่อื่นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียก็ตามนะครับ
เพราะฉะนั้นการนำเข้าสังกะสีจากที่อื่นเข้ามา
ก็คือการ เพิ่มต้นทุนด้วย
แล้วก็ทำให้เงินตราออกนอกประเทศด้วย

เขื่อนภูมิพลบริหารจัดการน้ำ

ผลิตไฟฟ้าไปราว เจ็ดหมื่น ล้านหน่วย
ช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ
ให้พัฒนาจากจุดเริ่มที่เป็นประเทศยากจน
เขื่อนแห่งนี้จะไม่ใช่โครงการพระราชดำริ
โดยตรงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

แต่พระองค์ก็ทรงแสดงความสนพระทัย
ผ่านการพระราชทานพระปรมาภิไธยเป็นชื่อเขื่อน

ไปทรงเยี่ยมเยี่ยนอีกหลายครั้ง
เวลาพระองค์ท่านเนี่ยทรงพระราชทานนามให้เนี่ย
มันทำให้เห็นว่าเนี่ย พระองค์ท่านสนพระทัยในเรื่องนี้
ให้ มันเป็นอย่างที่ผมเรียน
มันเป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ
ทุกคนตระหนักเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
พระเจ้าอยู่หัวยังสนพระทัยในเรื่องนี้
แล้วทุกคนก็ทุ่มเท ทุ่มเทให้กับงานนี้
ผมเรียนว่าผมได้ไปเห็นเนี่ย
ทุกคนที่ไปเห็นงานก่อสร้างของเขื่อนนี้
ต้องประทับใจเพราะมันเป็นงานที่ทำกันอย่างถวายหัวไปเลย
ทำกัน ทั้งวันทั้งคืนนะครับ

ในที่ที่เรียกว่าทุรกันดารมากๆ
เราเห็น พระจริยวัตรของพระองค์ท่านนะครับ

เรียกว่าเป็นมาตรฐานในการทำงานของเราเลยนะครับ

เรายึดถือไว้ ตามแนวของพระองค์ที่ท่านได้
ได้มีไว้นะเรายึดถือของเราอย่างนี้นะครับ

ชาวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ

ที่ได้ทำงานใน สถานที่
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้พระราชทานพระปรมาภิไธย

ชาวเขื่อนภูมิพลเองก็ซาบซึ้ง
ก็ได้น้อมนำนะครับคำสั่งสอนของพระองค์ท่านมาปฏิบัติ
เพราะว่าหลักการเหล่านี้ก็จะช่วยให้มันเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ